อีกสักที่หนึ่งกันครับที่ จังหวัดอะไรเดี๋ยวยังไม่จบอีกเหรอ จดใหญ่เลยนะทางนู้น
มีหลายข่าวดูไปก่อนที่จังหวัดนครนายกฮะ
ไปดูกลุ่มรถบรรทุกหกล้อทำการบรรทุก
ดินลูกรังเขาเอาไปทำอะไรกันเป็นทางยาวขนาดนี้

เป็นขบวน เลยนะ เป็นคาราวานแบบ นั้นก็ได้ครับน้องใบตองครับ นี่ก็เป็นขบวนเหมือนกัน เออ คาราวาน ไหม อ่า
นี่คือคารวานบุญนะ บุญยังไงทั้งหมดทั้งมวลดินลูกรังที่เขาขนไปเนี่ย
จะไปให้วัด โอ้สาธุ ขนดินเข้าวัดขนทรายเข้าวัดใช่ไหม
อารมณ์แบบนั้นเลยครับน้องใบตองอะคุณผู้ชมฮะ
เตยน้อยตำบลบางสมบูรณ์อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกครับคุณผู้ชม
อะไปถามคุณสมชายม่วง กาดนะฮะ หนึ่งในสมาชิก กลุ่ม รถบรรทุกมี แนวคิดร่วมกันว่าจะท
เขาบอกว่าที่ทำบุญด้วยดิน ลูกรัง เนี่ย คือพวก เขาเนี่ย นะครับ ทำ ธุรกิจ รถ บรรทุกแล้ว ก็ถูกมองว่าเอ๊ะมันไป สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนอะไรแบบนี้นั่นคือสิ่งที่คนอื่นเขามองมา ประโยชน์ เพื่อ สังคม บ้างทำสิ่งดีๆเพื่อ สังคมบ้าง ก็เลย ออกมาเป็น กิจกรรมในครั้งนี้มี
แล้วเขาบอกว่าโดยจริงๆแล้วพวกตนเนี่ยทำหน้าที่และประกอบอาชีพเหมือนการทำอาชีพสุจริตแล้วพวกเขาเองเนี่ยก็ตั้งใจละอยากจะทำบุญอะก็คือปรึกษากันว่าเออออกพรรษาปีนี้เราทำอะไรกันดี

ทอดกฐินอะไรเราก็เคยทำกันมาแล้วเนาะทำแบบนี้กันไหมที่วัดเตยน้อยแบบนี้เขามีความต้องการดินลูกรังมาซ่อมแซมถนนเขาก็เลยทำเป็นกฐินถวายเป็นดินลูกรังแบบนี้ครับ

ที่จะมาช่วยกันซ่อมแซมถนนทางเข้าวัดให้มันแบบว่าเรียบเนียน
ประชาชนที่เดินทางมาที่วัดจะได้เดินทางมาง่ายสะดวกสบายนั่นเองครับ

ซึ่งเจ้าของรถบรรทุกหกล้อเขาได้ลงทุนซื้อดินใส่รถของตัวเองนะมาถวายที่วัดเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าเป็นเงินไม่น้อย

รวมแล้วเนี่ยนะครับเขานับเป็นคิวเนาะ

คงไม่นับเป็นกิโลกิโลอะไรก็ไม่ไหวนะ
เขานับไปทั้งหมดเนี่ยสองร้อยคิว
ไอ้ที่เห็นทั้งหมดเนี่ยนะฮะแล้วคิดเป็นเงินก็รวมแล้วประมาณสัก แปดหมื่น บาทได้

ทางกลุ่มรถบรรทุกนะฮะเขาก็ได้นำรถไถมาด้วยนะ
ไม่ใช่ว่าเออพอไปถึงเทดินลงแล้วก็บ๊ายบายจ้าเจ้าอาวาส

อย่าเพิ่งไปดามงดราม่ากัน
เดี๋ยวคุณบางคนจะไปคิดว่าเทแล้วว้ายเป็นกองพะเนิน
ทางวัดจะทำยังไงเขามีรถไถเกลี่ยดินเกลี่ยดินให้เรียบร้อย
อ่าก็ร่วมแรงร่วมใจนะคะจนเสร็จสิ้นสมบูรณ์เรียบร้อย

อนุโมทนาบุญด้วยนะจ๊ะบุญใหญ่จริง